แต่ว่าคุณผู้ชมมาสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่ปทุมธานีเนี่ยมีไฟไหม้อาคารสองชั้นครับ
สามชั้นครึ่งนะขออภัยเป็นร้านสี วอดหมดเลยฮะ

ระดมมาหลายคันเลยคุณผู้ชมรถดับเพลิงจาก หลายหน่วยงานเลยนะมีทั้งมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับมีรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองลาดสวายอำเภอลำลูกกาโอ้โหมีมาจากหลายแห่งเลย

ฉีดไปจากชั้นบนเชื่อว่าต้นเพลิงอยู่ชั้นบนครับ
รวมแล้วยี่สิบคันได้ครับที่เข้ามาเนี่ย
ตรงนี้เป็นร้านขายสีริมถนนลำลูกกามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพครับ
แล้วก็ในที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมมีบิ๊กแจ๊สครับ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกอบจปทุมธานีมาควบคุมสถานการณ์ด้วยมาดูแลด้วย
นี่ฮะท่านยืนอยู่ทางขวานี่ที่เกิดเหตุเนี่ยอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นครึ่งเปิดเป็นร้านขายสีแล้วไฟกำลังลุกไหม้เลย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงครับก็ต้องระดมฉีดน้ำสกัดไฟไม่ให้ลามไป
ยังอาคารข้างเคียงเพราะว่าติดติดกันด้วย
ตรวจสอบในอาคารเจอผู้เสียชีวิตคุณผู้ชม
เป็นผู้หญิงหนึ่งคนครับอยู่ในห้องน้ำชั้นสองของอาคาร
ชื่อของเธอคือนางสาวธันวรัตน์ใจจ้องอายุยี่สิบห้าปี
เธอคนนี้เป็นลูกสาวเจ้าของร้านสีแห่งนี้แหละ
ที่น่าเศร้าคือเธอเพิ่งเรียนจบปริญญาโทจากประเทศออสเตรเลียครับ ค่ะ
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมเพิ่งกลับมาประเทศไทยได้ห้าวันเอง
ใช่โอ้โหมาเสียชีวิตนะคะแล้วคือส่วนใหญ่เวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ไฟไหม้เนี่ยคือการหนีคนจะชอบหนีเข้าห้องน้ำ หนีเข้าห้องน้ำครับ
คือถ้าสันนิษฐานจากเบื้องต้นอาจจะสำลักควันได้นะฮะ ใช่ค่ะ
นอกจากตัวลูกสาวเจ้าของร้านสีแล้วแม่ของเธอครับ
คุณแม่จันทิมาใจจ้องได้รับบาดเจ็บด้วยครับท่านอายุห้าสิบสี่ปี
กู้ภัยเนี่ยนำตัวท่านส่งโรงพยาบาลสายไหมไปก่อนหน้านี้แล้ว
บนดาดฟ้าเนี่ยมีสุนัขสองตัวด้วยกู้ภัยก็นำลงมาปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนครับ
ถามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสัตว์ซึ่งอยู่ติดกับร้านขายสีแห่งนี้เลยนะ
เนี่ยจังหวะพาคุณแม่ออกมา ค่ะ นี่ครับคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย โรงพยาบาลไม่มีคนอยู่นะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ชั้นสาม
มีเพื่อนบ้านโทรไปบอกว่าร้านขายสีที่ติดติดกันเนี่ยไฟไหม้รีบมาดูเลย
เขาก็รีบมาดูครับและเรียกกู้ภัยให้มาช่วยลำเลียงสัตว์ออกมา
ส่วนน้องชายเจ้าของร้านเป็นตำรวจนะจากสิบตำรวจพินโยอายุห้าสิบสองปี
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของกรุงเทพมหานครด้วย
บอกว่าตอนเกิดเหตุพี่สาวอยู่กับหลานสาวเพียงสองคนครับ
แล้วเขาก็ขอกำลังมาช่วยดับไฟแต่เกิดเหตุไม่คาดฝันที่หลานสาวเนี่ย
หลบเข้าไปในห้องน้ำแต่เสียชีวิตครับ
เราก็ยังวิตกกังวลก็ยังเชื่อว่าเขาอาจจะพอที่จะมีชีวิตรอดอยู่
แต่ด้วยนะครับด้วย เก็บเรื่องในเรื่องของสีไปล้างสีนะครับ

จาก ออสเตรเลียครับก็คือมาจากต่างประเทศจบปริญญาโทครับ

ปกติทางครอบครัวเราก็จะมีการ
ที่ เหมือน รวมญาตินะครับ ก็จะเจอหลานอยู่แล้วครับ แต่นี่คือมันเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนครับ
พี่สาวกับหลานกับหลานลูกครับ
น้องสาวผมเขาแค่มาช่วยตอนเช้า
ที่เราให้คุณผู้ชมฟังเสียงเนี่ยคนนี้คือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะ
ส่วนคนแรกที่เปิดเสียงให้ฟังเมื่อสักครู่เป็น
น้องชายของคุณแม่จันทิมาครับ
คุณแม่จันทิมาที่มีลูกสาวเพิ่งเรียนปริญญาโท
กลับจากออสเตรเลียมาเพิ่งจบมาเลยนะ
ส่วนคนนี้ก็มีศักดิ์เป็นคุณน้าครับ
แล้วก็เป็นดับเพลิงของกรุงเทพด้วย
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยพี่สาวของเขาก็คือคุณแม่จันทิมาเนี่ยนะ
อยู่กับหลานเพียงแค่สองคนเองโอ้โหน่าเศร้าจริงฮะ
ตำรวจสพคูคศกั้นพื้นที่ไว้เลยครับ
กั้นพื้นที่เกิดเหตุไว้รถคันนี้ก็น่าจะโดนไปด้วย
มีไฟติดอยู่ใต้ท้องรถด้วยนะฮะ
เดี๋ยวรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้อีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ว่าผู้เสียชีวิตก็ถูกส่งให้นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล
ไปทำการพิสูจน์ศพต่อไปนะครับ